ส่วนที่จะให้ดูต่อไปนี้ค่ะเวลาที่ขี่มอเตอร์ไซค์ลงจากรถแล้วอย่าลืมนะ
ดึงกุญแจด้วยเ จ้าของร้านอาหารเนี่ยจอดรถอยู่หน้าร้านตัวเองแท้ๆเลยนะคุณผู้ ชมครับ อืม
เสียบกุญแจคาไว้แล้วดูกันหน่อยนาทีนี้เลยค่ะ
ไปเลยจริงค่ะคุณผู้ชมแค่หันมองซ้ายมองขวาแล้วเห็นว่ากุญแจมันเสียบอยู่อะค่ะ
สตาร์ทรถออกไปเลยนะคะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เอาคลิปนี้ไปโพสต์ในกลุ่มข่าวของจังหวัดเชียงราย
จะขอความช่วยเหลือให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อย
ฝั่งเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยคือคุณภัยบูลวิชุวงศ์ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านอาหารนี่เป็นกล้องหน้าร้านอาหารของพี่เขาเลยนะ
อยู่ที่ริมถนนเด่นห้าดงมะดะที่ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายค่ะ
เหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันก่อนนะยี่สิบเอ็ดกุมภาตอนสักประมาณแปดโมงสี่สิบโอ้ยเช้าอยู่นะ
ผู้ชายคนนี้อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชม
เห็นไหมกล้องจับภาพได้
ตัวของคุณภัยบูลเพิ่งกลับมาจากซื้อของที่ตลาด
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอารถมาจอดริมถนน

เลยคิดว่าคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งเพราะอยู่หน้าร้าน

แล้วก็เข้าไปทำอาหารที่ครัวด้านข้างร้าน
ตอนทำอาหารอยู่นะลูกจ้างร้านร้านที่อยู่ข้างๆก็เลยถามไง
พี่ภัยบูลพี่ภัยบูลให้คนมายืมรถไปเหรอ
เนี่ยมีคนขี่รถไปมีคนขับรถไปอะ
ตอนนั้นคุณภัยบูลก็งงนะรีบมาดูหน้าร้าน
เอ้ามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ผมหายไปไหนอะ

วกกันน็อกขาวเอาอีกคันนึงตามไปนะ
ตามไปไม่ทันแล้วพอมาไล่ดูกล้องวงจรปิด
ก็อ๋อผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนขโมยไป
แล้วรู้นะว่าผู้ชายคนนี้
หลังจากที่ขโมยมอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปทำอะไรรู้ไหมคุณ
ไปกินของเส้นไหว้ ไปกินของเส้นไหว้หน้าร้านร้านหนึ่งแล้วก็เดินไปเดินมา

โอ้โหคือ
ทีเนี้ยเขาเขาสอดส่องเขาหาแหละ
ว่ามอเตอร์ไซคันไหนบ้างนะที่เวลาจอด
แล้วมีกุญแจเสียบคาไว้นี่ผ่านมอเตอร์ไซคันนี้ก็เหล่ๆดูเหมือนกันนะ
มีกุญแจเสียบไว้เปล่าไม่มีเดินผ่านไป
มาเจอมอเตอร์ไซค์ของคุณภัยบูลนี่แหละค่ะ
พอเห็นว่ามีกุญแจก็เลยขโมยไป

ตอนนี้แจ้งไว้แล้วไว้ที่สพเมืองเชียงราย
แต่ถ้าเกิดว่าใครเจอเบาะแสของรถมอเตอร์ไซค์ผม
ช่วยแจ้งเบาะแสมาหน่อยอยากได้มอเตอร์ไซค์คืน
ฝากตำรวจที่สพเมืองเชียงรายตามต่อด้วยนะคะ
ไล่กล้องวงจรปิดต่อด้วยนะคะ ครับ